วันนี้เขาก็ย้ำจุดยืนกันนะหลายคนบอกว่าที่เคยโหวตยังไงก็โหวตอย่างนั้นแหละนะครับ
แล้วบอกด้วยว่าพักอันดับหนึ่งก็คือหมายถึงก้าวไกลนะครับ
ทำตัวเป็นเด็กมากดดันสวเนี่ยแนะนำพรรคก้าวไกลถอยไปให้เพื่อไทยเขาจัดตั้งรัฐบาลดีกว่า
สวเชื่อว่าการโหวตนายกรอบสองไม่น่าจะเกิดความวุ่นวายหรอกแต่เขาเชื่อว่า
หากมีการเสนอชื่อนายพิธาขึ้นมาได้ได้เถียงกัน
ก็น่าจะมีการพิจารณาข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด
ว่ายัตติที่ตกไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถนำกลับมา
เสนอใหม่ในสมัยประชุมเดียวกันหรือเปล่า
ถ้าวันที่สิบเก้ากรกฎาคมยังมียตินี้ขึ้นมา
ก็คงจะมีการประท้วงมีการ อภิปรายกันละ
แต่พอถามว่าหากการโหวตในครั้งที่
อันนี้นักข่าวถามนะถ้าโหวตถึงครั้งที่
ยกมือให้เขาไหมสวกิติศักดิ์ยืนยันว่า
ถ้านายพิธานะครับไม่ได้ก็หมายถึงโหวต
ก็เป็นหน้าที่ของภาคอันดับสองของเพื่อไทย
ดังนั้นหากเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาล
ต้องไม่มีก้าวไกลนี่นะครับอันนี้มาเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งแล้ว
ส่วนเพื่อไทยจะไปรวมกับใครมันก็แล้วแต่คุณครับ

เป็นไปได้มากที่สุดก็คือว่า

พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านนะครับ
ให้เพื่อไทยเขาจัดตั้งรัฐบาลแต่นี่ ต้องอยู่ที่ว่า
แปดพรรคร่วมรัฐบาลจะตัดสินใจยังไง
ถ้าหากว่าสนับสนุน คุณพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลไปเนี่ย
เขาก็จะลุยแก้หนึ่งหนึ่งสองนะครับแล้วก็เลยไปจากนั้นอีกนะครับ
คนที่เขาอยู่เงียบนะฮะพลังเงียบเนี่ย
ก็จะออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองอีกเหมือนกันนะครับ
ดังนั้นเนี่ยต้องมองทั้งสองด้านนะครับ
ถ้าคุณพิธาถอยออกไป ผมผมเรียนว่า
สถานการณ์ก็ อาจจะ เบาบางลง
นายวิวัฒน์แสงสุริยฉัตรนะครับสวเหมือนกัน
ยืนยันว่าไม่เห็นชอบเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าหลังการโหวตครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
ธุรกิจของเขาได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะ
แล้วก็คนมองว่าการที่สังคมมากดดันสว
เป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็ไม่มีพักการเมืองไหนเขาทำกัน
ส่วนจุดยืนของเขาก็คือการรักสถาบัน

หรือว่ากฎหมายอื่นที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูลที่ต้องแก้ไขที่สภา
เพราะกฎระเบียบมันมีอยู่สวมีหน้าที่ทำตามรัฐธรรมนูล

จุดยืนกับดุลยพินิษฐ์มันคนละเรื่องกันนะครับท่านว่าแบบนั้น
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าหากในอนาคตพระเก้าไกลยอมถอย
ให้พักเพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
แต่พรรคก้าวไกลเนี่ยยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ก็ไม่เห็นชอบอยู่นั่นแหละครับ จุดยืนของผมคือไม่เลือกคุณพิธาเป็นนายกนะฮะ งดออกเสียงหรือว่าไม่ ไม่เลือก
ไม่เห็นชอบคุณพิธาเป็นนายก อันนี้เป็นการกระทำของนักการเมืองที่ดีเหรอ เป็นการกระทำของของ ของอะไรอะ
พรรคการเมืองที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดเหรอ ถูกต้องหรือเปล่าต่างประเทศมีไหมแบบเนี้ยพอไม่ได้อะไรเหมือนเหมือนเป็นเด็กอะพอไม่ได้ของเล่นปุ๊บก็ไปขุดคุยไปทำนู่นทำนี่
ผมว่าปัญญาอ่อน นะครับมีสมองเท่าถั่วเขียว
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปสัมภาษณ์สวหลาย ๆ ท่านนะคะ
ก็ดูเหมือนว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ก็ยังคงเป็นเงื่อนไขที่ทำให้สวไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายกนะคะ
อย่างรองศาสตราจารย์ดรประเสริฐปิ่นปฐมรัฐ
ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
โดยบอกว่าวุฒิสมาชิกไม่มีใครรังเกียจนายพิธาหรือนโยบายของพรรคก้าวไกล
เพราะว่าพักนี้เป็นพักที่มีนโยบายดีเยอะมาก
หลายคนก็ชื่นชมแต่ติดใจอยู่เรื่องเดียวก็คือมาตราหนึ่งร้อยสิบ
ซึ่งมีการพูดคุยกันหลายครั้งไม่ว่าจะในที่ประชุมสภาและนอกที่ประชุมสภา
ซึ่งเป็นปัญหาเพียงเรื่องเดียวนะคะ
ก็จะย้อนถามกลับไปทางก้าวไกล
คือทำไมถึงต้องแก้มาตรา ร้อยสิบสอง
เพราะเป็นสิ่งที่สร้างความแตกแยก
ประชาชนมีความคิดต่างระหว่างรุ่นใหม่กับกลุ่มคนที่จงรักภักดีต่อสถาบัน
ถ้ายังมีเรื่องนี้ไม่ว่าจะโหวตกี่ครั้งก็รับไม่ได้
ส่วนที่มีการยื่นแก้มาตรา สองร้อยเจ็ด
เป็นการสร้างให้มีความเกลียดชังกลุ่มวุฒิสมาชิก
ไม่อยากให้พรรคก้าวไกลทำแบบนี้เพราะไม่ใช่การเมืองแบบใหม่ค่ะ มีนโยบายต้องเยอะต้องมากที่ดีทำไมไม่หยุดเรื่องนี้ก่อนเพราะฉะนั้นเจตนา
ทำให้สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยกลับมามองว่า นโยบายที่พรรคก้าวไกลดำเนินการอยู่เนี่ย ซึ่งเป็นนโยบายที่ดีจำนวนมากนะครับ
ซึ่งมีประมาณเกือบสามร้อยเนี่ยทำไมต้องเอาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองมา
สองเนี่ยไม่ใช่เป็นนโยบายแต่เป็นขบวนการที่จะสร้างความแตกแยกในสังคม
ขณะที่อีกท่านหนึ่งค่ะนายสมเดชนินพันธ์นะคะ
ก็บอกว่าถ้านายพิธากับพักก้าวไกล
แตะมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และลดความก้าวร้าว
ก็จะโหวตให้เพราะไม่มีใครชอบความก้าวร้าว
ตนเองชอบคำที่อาจารย์วิศนุเคยกล่าวไว้ว่า
ถ้าจะเอาอะไรในปัตตะพีก็ต้องเอามิตรไมตรีไปแลก
และวันนี้สิ่งที่เขาทำยิ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เข้าหากันไม่ได้
ยืนยันว่าไม่มีใครมากำหนดทิศทางสวสวมองเรื่องความเป็นไปได้
อยากเห็นบ้านเมืองที่พัฒนาเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้า
ไม่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่กำหนดทิศทางไม่ได้
มีเรื่องที่พัฒนาประเทศอีกหลายเรื่องแต่ไม่ควรยุ่งเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ส่วนการแก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นเรื่องที่ยังมาไม่ถึง
ถ้าถึงเวลาแล้วค่อยว่ากัน
ถ้าไม่แตะหนึ่งหนึ่งสอง นะอันที่สอง ลดความก้าวร้าว
คือจะไปขอโอกาสใครทำงานเนี่ยใช่ไหมฮะมันต้องไปด้วยไมตรีอะ
คือไม่ว่าใครก็ไม่ชอบความก้าวร้าว
เรายืนบนความถูกต้อง นะฮะเรายืนบนความถูกต้องแล้วเรายืนบนความเป็นไปได้
อันนี้คือสิ่งที่ที่ไม่มีใครมากำหนดเราไม่มีใครมาสั่งเรา
เพราะพวกเราเองเราก็มาจากนักวิชาการ
นะฮะอันนี้คือสิ่งที่พวกเราตระหนักอยู่เสมอ
นะครับเรามองเรามองภาพ